ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าแล้วก็เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องนะครับ
จากเหตุการณ์กราดยิงที่นครราชศรีมานะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จ่าทหารที่คลั่งไปกราดยิงทำให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไประงับเหตุ
เนี่ยเสียชีวิตไปยี่สิบเจ็ดศพไม่รวมกับคู่กรณีของคนก่อเหตุกับตัวคนก่อเหตุนะครับ
ศพทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีพระทานเพลิงศพเป็นศพสุดท้ายนะฮะ
ก็คือท่านนี้ครับร้อยเอกสิริวิวัตรแสงประสิทธิ์นะครับ
ซึ่งท่านเป็นทหารสังกัดกองร้อยทหารพราน สี่เก้าหนึ่งสี่ จังหวัดนราธิวาสนะครับ
หลังจากที่บำเพ็ญกุศลศพ ครบเก้าวันนะครับวันนี้ก็มีพิธีพระชธานเพลิงศพนะฮะ
ซึ่งบรรยากาศก็แน่นอนครับว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นะครับ หากวันใดท้อแท้และเหนื่อยใจ ยังมีแม่ดูแลให้เพิ่มพลัง
ให้พอเพียงดังในใจลูกชายหญิง อย่าดูหมิ่นผู้คนบนความหลัง
เป็นลูกทหารของพ่อก่อพลัง ค่าของคนเหมือนกันจำใส่ใจ
แดนใต้ มางานเลี้ยงรุ่นที่โคราชนะฮะก็ขับรถจะไปซื้อของกับ ใช่ค่ะ
ภรรยาแล้วก็เพื่อนไปเจอคนร้ายคนร้ายกราดยิงใส่
พอดีก็เอาตัวบังภรรยาไว้ นะฮะภรรยาเองก็ถูกกระสุน ใช่ค่ะ
บาดเจ็บสาหัสนะฮะแต่ว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ภรรยาคือนางวัฒนยาสุภาพอายุห้าสิบสามปีนะฮะอ่า
ร้อยเอกสุริวัฒน์ท่านอายุห้าสิบหกปีนะครับ ก็สามารถออกจากโรงพยาบาลก็มาได้ นะครับ
ภรรยาก็คือนางวัฒนยานี่ก็ ถึงขั้นเป็นลม เนี่ยฮะ
ต้องคอยดูแลกันนะฮะ ค่ะ นี่คือที่บริเวณวัดป่าสัทธารวมนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะฮะที่อ่า ถูก อ่า

แต่ว่าที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี่ยคือที่วัดสำโรงนะครับที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ลูกสาวสองคนกับลูกชายอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในความโศกเศร้านะครับ
ในพิธีพระทานเพลิงศพนะครับที่ต้องมาสูญเสียคุณพ่อไป
นะฮะ นี่คือลูกสาวนะฮะที่กอดรูปคุณพ่อ ญาติครอบครัว
นะครับ นางสาวกันซีนีแสงประสิทธิ์อายุสามสิบสามปีลูกสาวคนโตนะครับ
บอกว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของคุณแม่เนี่ยก็ถือว่าก็ดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าทางจิตใจเนี่ยอันนี้คือต้องประคับประคองกันแบบหนักเลย
นะฮะเพราะว่าประสบเหตุพร้อมกับคุณพ่อนะครับ
แล้วก็บอกว่าน้องชายคนสุดท้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนะครับเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ไปที่โคราชกันเนี่ย พ่อฝัน
เกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์พ่อฝันว่ามีรถกระบะสี่ประตูสีขาวคันหนึ่ง
ที่ใช้อยู่เป็นประจำหมายเลขทะเบียนห้าเจ็ดหกเก้านครศรีธรรมราช
ถูกยิงมาจากทางด้านหลังลูกกระสุนเนี่ยยิงมาโดนตัวพ่อนะฮะ
แต่ตอนนั้นพ่อไม่เป็นอะไรค่ะนะฮะซึ่งในฝันนะครับ
น้องชายเนี่ยบอกว่าตัวน้องชายเนี่ยเป็นคนขับรถ
คือพอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วย้อนไปคิดถึงความฝันของน้องชายก่อนเกิดเหตุสัปดาห์หนึ่ง
ก็เลยคิดว่าเออสงสัยมันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่า
แต่ในวันนั้นทุกคนในครอบครัวก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นลางร้ายอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าคงเป็นฝันร้ายทั่วไปนะครับ
คุณพ่อเสียชีวิตก่อนวันเกิดของลูกสาวคนโตเพียงหนึ่งวันนะฮะ
ซึ่งคิดว่าสิ่งที่พ่อทำคือการเอาตัวโผล่ไปกอดไปบังคุณแม่เอาไว้เนี่ยนะครับ
ทับร่างแม่เอาไว้ถือว่านี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวลูกสาว
ลูกสาวบอกเพราะเท่ากับว่าพ่อยอมสละชีวิตของพ่อเพื่อปกป้องคนรัก
และคนรักคนนั้นก็คือแม่ของลูกอีกสามคนซึ่งแม่ก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์
และแม่ก็สวมสร้อยพระ ก็คือพ่อท่านคล้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวใต้
ที่ชาวใต้นับถือบูชานะฮะร้อยเอกสุริวิวัฒน์หรือว่าผู้กองหมีนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็รักมากนะฮะเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับตั้งใจทำงานนะครับ
มีกิจกรรมมีเหตุอะไรไปถึงพื้นที่คนแรกเสมอนะครับ
ร้อยเอกสุริวิวัฒน์นะครับเป็นชาวทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นคนไทยพุทธนะฮะแต่ว่าไปอยู่ที่นั่นพูดภาษายาวีได้
ก็สามารถทำงานแล้วก็อยู่ร่วมกับชาวไทยมุสลิมที่อยู่อาศัยในพื้นที่

ผู้บังคับบัญชามักมอบหมายงานสำคัญให้ทำเสมอ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยรักมากนะครับตลอดสามสิบแปดปีที่รับราชการ
ซึ่งพิธีพระทานเพลิงศพของร้อยเอกสิริวิวัฒน์

จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ศพของผู้บริสุทธิ์และเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ค่ะ มาถึงณวันนี้นะคะก็ยังคงต้องให้กำลังใจกัน
แล้วก็ต้องช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
สำหรับบัญชีที่เปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือปิดบัญชีไปเมื่อวาน
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ยอดเงินบริจาคกว่าแปดสิบสองล้านบาทนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ก็จะมีการเพิ่มการจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บค่ะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าเงินบริจาคหลังจากปิดรับบริจาคไปเมื่อวานนี้ช่วงสี่โมงเย็น
ยอดเงินบริจาคอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะ
ก่อนหน้านี้จ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบเจ็ด ราย รายละ หนึ่ง ล้านบาท
ผู้บาดเจ็บที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ยี่สิบสอง คน คนละ หนึ่งแสนบาท
ล่าสุดทางคณะกรรมการช่วยเหลือเยียวยาเหตุคนร้ายกราดยิงจังหวัดนครราชสีมา
มีมติเพิ่มการจ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
เพิ่มอีกหนึ่งล้านบาทรวมเป็นรายละสองล้านบาทค่ะ
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บสาหัสและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรายอื่น
ก็จะพิจารณามอบเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้ตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
วันพุธนี้ค่ะสิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะ
คนไทยทั้งประเทศก็ส่งกำลังใจให้แล้วก็นี่แหละฮะร่วมบริจาคไป
เพื่อช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาความสูญเสียนะฮะ

เพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นว่ามีบัญชีเปิดรับบริจาคอะไรลักษณะแบบนี้
ไม่มีแล้วนะฮะทางจังหวัดปิดแล้วนะครับ